เอาละครับเรามาฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกของการผ่อนคลายในเฟสที่สองนะฮะ
ที่สบคอนุญาตออกมาให้กิจการและกิจกรรมต่าง
ประเภทที่เปิดได้เพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์เมื่อคืนนี้ก็ห้าทุ่ม
ถึงตีสี่นะครับก็มีการปรับเวลา
แล้วก็ตามศูนย์การค้าต่างเปิดแล้วนะฮะ

รถติด คนเยอะ คนดีใจ แต่ย้ำว่าก็อย่าดีใจเกินไปกาดอย่าตกค่ะ
นี่คนไปเดินห้างนี่ทำอย่างนี้เดินอย่างนี้

เหมือนเดินชกมวยตลอดกาดไม่ตก

แล้วก็ผู้ประกอบการก็ต้องมีมาตรการ
ในการที่จะให้ผู้ใช้บริการได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ

นี่ผู้ว่าราชการกรุงเทพนครออกสำรวจตามห้างต่าง
ผู้ว่าไปเดินห้างปูพรมเลยนะ
ปูพรมต้อนรับหรือไม่ใช่ ไม่ใช่
เขาบอกว่าปูพรมในการตรวจห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้า

ผู้ว่าก็สั่งการให้ผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร

พวกเราวันนี้ผมอนุญาตให้พวกคุณไปเดินห้าง

พวกคุณไปเดินตรวจหน่อยว่าห้างต่าง

ใช่ ค่ะ ปลอดภัยกันดีหรือเปล่า นะฮะเนี่ยครับ
บรรยากาศที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

ระเวนลงพื้นที่ไปตรวจความเรียบร้อยตามห้างสรรพสินค้านะครับ

เท่าที่ตรวจและได้รับรายงาน

ถือว่าให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการ

ให้ผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร
ลงตรวจทุกห้างทุกศูนย์การค้าทุกคอมมิวตี้มอร์
ที่มีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครสองร้อยกว่าแห่ง
ผมขอย้ำนะครับว่าหากร้านอาหารปล่อยให้ผู้ใช้บริการ
มานั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมจะสั่งปิดทันทีเลย
แล้วก็ตามร้านต่างตามห้างต่าง
ห้ามจัดโปรโมชั่นนาทีทองหรือกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการสัมผัสด้วย
ก็ผมตรวจสอบดูแล้ว ทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ
ก็เขาปฏิบัติตาม เขายอมรับว่าเป็นเรื่องดี
แล้วก็มีการแนะประชาชนบอกว่าไม่ต้องรีบมาใช้บริการนะ

เดี๋ยวเมื่อวานจะเหมือนบางห้างโอ้โหคนเข้าไปเยอะเลยแน่นเลย

แถวบางนาคือมีภาพถ่ายออกมาแล้วฮะ
แต่ว่าที่เมกะบางนาเขาก็มีการชี้แจงออกมานะครับว่า
ตอนนี้ถึงช่วงที่คนเยอะแล้ว
เราไม่สามารถรองรับปริมาณได้เยอะกว่านี้แล้ว

และพอสายห้างเปิด
โมงแล้วก็ปิดสองทุ่มใช่ไหม
บรรยากาศตามห้างสรรพสินค้าเกือบทุกแห่ง
คนออกมาช้อปปิ้งกันจำนวนมากนะครับ

ซึ่งก็ต้องมีทั้งพนักงานของเขานะมายืนรอคิว
แล้วก็มีผู้ใช้บริการมายืนรอคิว
แต่ต้องมีการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นนะครับ
ร้านค้ารวมถึงห้าง
เขาต้องมีการลงทะเบียนในแพลตฟอร์ม
พอเขาไปลงทะเบียนในแพลตฟอร์มแล้ว
แล้วก็ร้านค้าต่างที่ไปลงทะเบียนแล้วเช่นเดียวกัน
คุณก็ติดไว้ที่ทางเข้าหน้าร้าน
คุณสุภาษาราไปสำรวจตรวจสอบมาเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ไปเซ็นทรัลมา
ตรงนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าต้องสแกนได้ทีละคนไงคะ
แล้วก็หลังจากเข้าไปแล้วก็เราก็ยังใช้ตัวสแกนแอป
ไปสแกนตามหน้าร้านต่างๆ เพื่อเช็คอินเข้าไปแต่ละร้านซึ่ง แต่ละร้านเขาก็จำกัดจำนวน เนี่ย ทำแบบเนี้ย ครับ เนี่ยเนี่ยติ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ด นะฮะ ก็เป็นการสแกนเข้าใช้งานตามเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน มัน่ ก็เลยรู้ที่อยู่รู้เลขลงทะเบียนรู้ ชื่อ อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บางห้างก็มีการถ่ายภาพยืนยันแล้วพอท่านเข้าปุ๊บท่านอยู่ในร้านท่านใช ใช่ เขาจะรู้เราเลยค่ะ
ซื้อของท่านออกมาจากร้านท่านต้องสแกนอีกทีใช่ไหม เช็คเอาเช็คชื่อออกเหมือนนักเรียนเลยจะเข้าห้องก็เช็คหน่อยเช็คชื่อ จะออกก็เช็คชื่อหน่อยเขาจะได้รู้จำนวนนะครับฟังเสียงของผู้ใช้บริการบางท่านหน่อยฮะ เช็คเช็คเอาท์อ่า ก็จะมีขั้นตอน

มันก็เพิ่มความมั่นใจให้กับร้านค้าหน่อยๆด้วยแต่ว่าถ้ากับคนใช้จริงๆรู้สึกว่ายังยังไม่นั่นเท่าไหร่ก็จะมีเหมือนกับว่าพยายามออกจะไปเดินห้างขอให้เป็นแค่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังดีเพราะว่าเหมือนกับที่ผ่านมา จะเดินห้างกันแบบตลอดอยู่แล้ว
แบบพอห้างกลับมาเปิดนั้นก็โอเคขึ้นเยอะมากเลย
ก็ย้ำนะฮะไปซื้อของที่จำเป็นนะครับ
เราอย่าใช้ห้างเป็นสถานที่พักผ่อน
ก็ไปซื้อของตามที่ท่านจำเป็นเท่านั้น
แล้วก็ปรับชีวิตวิถีใหม่
มันเป็นอย่างนี้นะ มันจะมีขั้นตอนอะไรมากขึ้น มันเป็นอย่างนี้
แต่เป็นขั้นตอนที่ทำให้เราระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
สรุปสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา

เมื่อวานนี้ข้อมูลจากสบค.
ก็พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มสามราย
ทั้งหมดเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐนะครับ
เป็นนักศึกษาชายไทยที่มาจากปากีสานหนึ่งราย

แล้วก็เป็นนักศึกษาชายไทยที่มาจากอียิปต์สองรายอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ปี
ตรงนี้ข้อมูล สองสาม วันมานี้มันมีข้อมูลของผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและติดโควิด
ดังนั้นทางสบคตอนนี้บอกว่าจะเฝ้าระวังสำหรับผู้เดินทางมา
เพราะว่ามีการตรวจหาเชื้อตั้งแต่ประเทศที่จะเดินทางมาแล้ว
ตอนนั้นตรวจหาเชื้อไม่พบพอกลับมาถึงบ้านเราปรากฏว่าพบติดเชื้อนะฮะ
แล้วก็มีผู้หายป่วยเพิ่มหนึ่งรายสำหรับรายใหม่นะครับ
ยอดรวมยังไม่มีผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ยอดสะสมนะฮะผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ สามพันยี่สิบ
รายแล้วรักษาหายไป สองพันแปดร้อยห้าสิบหก ราย ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ราย
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมนะครับอยู่ที่ห้าสิบหกรายนั่นเองนะครับ
อย่าลืมนะคะแม้ว่าจะถึงเฟสสองแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนปลนต่าง
อย่าตกเหมือนเดิมทำให้เป็นเหมือนเดิมเพราะว่ามีรายงานว่า
หลังจากการสำรวจของกระทรวงสาธารณสุข

ใช่ข้อมูลออกมาเมื่อวานที่บอกว่ากาดตก
เพราะว่าเราอาจจะละเลยการสวมหน้ากากอนามัยบ้าง
เราอาจจะละเลยการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลบ่อยบ้าง
แล้วก็เราออกไปนอกสถานที่ออกไปนอกบ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะเอาการผ่อนปลนนี่มีเกิดขึ้นทั่วประเทศนะคะ
จากบรรยากาศในกรุงเทพมหานครที่เราพาไปชมแล้วค่ะ

ห้างนี้ก็แน่นเหมือนกันที่เชียงใหม่ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าในอำเภอเมือง

นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดนำคณะค่ะ
ไปตรวจสอบมาตรการไปตรวจสอบความพร้อม
โดยผู้เข้าใช้บริการต้องสวมหน้ากากอนามัย

ตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าห้าง
และพอเข้าไปเดินในห้างก็อย่าไปใกล้กันมากค่ะ
รักษาระยะห่างทางสังคมเหมือนเดิมนะคะ
อกจากนี้ยังมีจุดสแกนลงทะเบียน
เพื่อนับจำนวนเพื่อคัดกรองแบบนี้ไทยชนะแบบนี้ค่ะ
กรองผู้ใช้บริการภาพรวมเรียบร้อยดี
มีประชาชนเข้าใช้บริการคึกคักค่ะที่เชียงใหม่นะคะ
ตั้งแต่สิบโมงเลยห้างเปิดเลยจนถึงสองทุ่มค่ะ
ชาวเชียงใหม่บอกว่าไม่ได้ไปแอลเนอร์ไปซื้อของจำเป็น
อย่าลืมนะคะต้องไปเฉพาะไปซื้อของจำเป็นนะคะ

เคร่งครัดค่ะสวมหน้ากากอนามัยล้างเจลแอลกอฮอล์

แต่จุดนี้เขาบอกถึงแม้คนเยอะเขาก็รับได้ค่ะ
มีการกำหนดจุดมีการกำหนดจำนวนผู้เข้าใช้บริการ
แต่ละคนต้องยืนห่างกันมากกว่า๑เมตรขึ้นไป
ขณะเดียวกันห้างจัดเจ้าหน้าที่ดูแลควบคุมจัดระเบียบ
พร้อมทั้งมีระบบติดตามผู้เข้าใช้บริการเพื่อความปลอดภัย

จะเข้าจะออกจุดไหนเขารู้หมดยกเว้นห้องน้ำค่ะ

เอาส่วนที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ในเทศบาลเขาก็มีห้างเหมือนกันนะในหัวหิน
ก็มีบลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์
ศูนย์การค้าหัวหินมาร์เก็ตวิลเลส
ประชาชนก็ทยอยทยอยเข้าไปซื้อของ
ซึ่งทางศูนย์การค้าสองแห่งนี้มีมาตรการเป็นอย่างดี
เหมือนเดิมก็คือสวมหน้ากากอนามัยทุกคนต้องสวมนะคะ
ตรวจวัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์รักษาระยะห่าง
ก็ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนห้างอื่นจะลักษณะคล้ายกันเนี่ยนะคะ
ก็มีประชาชนสะท้อนมาเหมือนกันว่า
มันทำให้ยุ่งยากหรือเปล่าแต่ก็เพื่อความปลอดภัยโดยรวมนะ

จะเข้าห้างเราอาจจะไม่สะดวกสบายมากนัก